อันนี้ที่ฉันบอกเลยว่าลืมคำนี้ไปได้เลย
ใช้ได้เมื่อหลายปีก่อนแต่ตอนนี้บอกเลยว่า
ลำปางร้อนมากนะคะ
คนที่มายืนยันให้อีกหนึ่งเสียงเลย
ก็นี่แหละพิธีกรสาวอารมณ์ดีอาตุ้ยตุ๋ยพุทธชาตินะคะ
เขาเพิ่งกลับจากไปเที่ยวสงกรานบ้านเกิดที่จังหวัดลำปาง
บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าโอ้โหร้อนจนขนลุกเอาจริง
อุณหภูมิเมืองเหนือชั่วโมงนี้พุ่งไป สี่สิบสอง องศาค่ะ

ชาวบ้านก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องอย่างที่คุณอ่านไปเมื่อสักครู่แหละ

ในเรื่องกรณีไฟไหม้มหาวิหารนอเทอร์ดามนั่นเองค่ะ
อาตุ๋ยบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็เคยไปเที่ยวมาเหมือนกัน
และเห็นว่าเดือนหน้าก็มีแพลนจะไปเที่ยวอีกด้วยนะคะ

จะเห็นได้เลยจากการขึ้นลงสนามบินลำปาง
ไฟป่านี้อยู่ใกล้เมืองมาก
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกัน
ดับไฟแต่ก็ดับไม่หมดอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นหูเป็นตากันนะคะมหาวิหาร
ก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจพวกเราเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าอาเคยเข้าไปในนั้นแล้วสงบร่มเย็นมาก
ทุกคนก็ไปใส่พลังงานดีสวดทำสมาธิขอพรก็ตาม
แต่แต่ก็เป็นสัจธรรมสอนให้เราให้เห็นว่า
ศาสนสถานก็มีอนิจังทุกขังอนัตตาให้เราได้เห็น
คุณอาก็จะไปช่วงไหนครับฝรั่งเศส
น่าจะ ต้นมิถุนายน
ติดตามอัปเดตข่าวสารกันได้เรื่อยทางหน้าจอบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยแล้วกันนะคะ
มียอดบริจงบริจาคอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ
สำหรับส่วนตัวเรานะเรารู้จักมหาวิหารนอเทอร์ดามค่ะ
มาจากเรื่องคนค่อมแห่งนอเทอร์ดาม

มีอายุตั้งแปดร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ ใช่แล้วค่ะ